เขาบอกว่าเด็กคือผ้าขาวเด็กโกหกไม่เป็น
คนเราเวลารักกันนะคะอะไรก็ว่าดีอะไรก็ว่าหอมไปหมด

เขาบอกว่าโอ้โหลูกทำแบบนี้พ่อถึงกับหมดความมั่นใจเลยนะลูก
คุณดูคลิปนี้คุณสงสารใครก่อนระหว่างพ่อกับลูก

แม่แม่ไม่ถามหนูก่อนเลยว่าหนูอยากดมจักรแร้คุณพ่อไหม
แม่ก็รู้ว่าหนูไม่เคยได้กลิ่นนี่เป็นครั้งแรกแม่ไม่เตือนหนูเลยอะ
และเสียงของลูกคือ ดิฉันพยายามทำเสียงให้เหมือนน้อง
เด็กโกหกไม่เป็นค่ะเขารู้สึกยังไงเขาก็แสดงออกแบบนั้น
คือลองนึกสภาพถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่แบบสมมุติเป็นสามีภรรยากันเนาะ
ถ้ามันเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยอาจจะมีการฮึบได้ไงอืม
แล้วก็อาจจะเนียนว่าเออไปอาบน้ำกันไหมหรืออะไรอย่างนี้
แต่ว่าเด็กอะค่ะเขาก็ได้เท่านี้แหละค่ะ
คุณพ่อคะ อาบน้ำนะคะส่วนคุณแม่อย่าทำแบบนี้อีกนะคะ
เสียงเดียวแทนหลายความหมายเลย